คุณผู้ชมครับเข้าสู่วันที่สี่แล้วนะครับสำหรับปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุ
เรือหลวงสุโขทัยอับปาง ตอนนี้ระดมสรรพกำลังนะครับทุกอย่าง
ค้นหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้ววันนี้มีการปรับแผนการค้นหาครับ
เรือหลวงบางละจันนะครับมาจากจังหวัดสมุทรปราการมาถึงพื้นที่บางสะพานเมื่อหกโมงเช้า
แล้วเข้าเทียบที่ท่าเรือเอกชนนะครับกับปฏิบัติการค้นหา ยี่สิบสาม นาย
กำลังพลยี่สิบสามนายที่สูญหาย ขณะนี้แผนปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือนะครับ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งได้สับเปลี่ยนส่งกำลังบำรุง
แล้วก็ไปปฏิบัติภารกิจนะครับ ที่เรือหลวงภูมิพลแล้วก็เรือหลวงอ่างทอง
แต่จะมีเรือหลวงนราธิวาสแล้วก็เรือหลวงตากสินนะครับเข้ามาทำหน้าที่แทน
โดยวันนี้จะมีเรือหลวงสี่ลำคือเรือหลวงกระบุรีเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงนราธิวาสและเรือหลวงตากสิน
ซึ่งเป็นเรือใหญ่ครับใช้ค้นหาแล้วก็มีเรือเล็กด้วยนะครับลาดตระเวนค้นหาตามแนวชายฝั่ง
โดยจะขยายพื้นที่ค้นหาออกไปยังจุดที่เรือหลวงสุโขทัยจมห่างออกไป สี่สิบ ไมล์ทะเลหรือประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร
จะครอบคลุมพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอปะทิว แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร

ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของทัพเรือภาคที่สอง
นอกจากนี้จะมีปฏิบัติการภารกิจคู่ขนานอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ภารกิจของเรือหลวงบางระจันใช้ยานสำรวจใต้น้ำ การส่งยานล่าทำลาย
ลงไปสำรวจใต้น้ำในจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
หากพบว่าปลอดภัยก็จะส่งชุดประดาน้ำลงไปสำรวจครับ
จากนั้นจะเก็บข้อมูลภาพถ่ายต่าง
เพื่อส่งข้อมูลไปยังศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือ
ให้ประเมินและตัดสินใจที่จะปฏิบัติการกับเรือหลวงสุโขทัยครับ
เรือหลวงบางระจันออกไปในจุดที่เป็นจุดบริเวณเกิดเหตุนะครับ
เพื่อจะส่งยานใต้น้ำไปสำรวจภาพ
แล้วก็จะประเมิน เรือหลวงสุโขทัยครับในการที่จะดำเนินการอย่างไร
พร้อมทั้งก็จะส่งชุดประดาน้ำซึ่งตอนนี้ก็ ไปอยู่ที่ประจำเรือหลวงบางระจันอยู่แล้วนะก็
จะดำลงไปนะครับด้วยความลึก สี่สิบ เมตรนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของว่าที่ผู้ปกครองหรือพวกเราคิดว่า
อาจจะมี กำลังพลนะครับติดไปกับเรือหรือเปล่านะครับซึ่งก็คงจะได้ทราบในโอกาสต่อไป
นายโกเมนจันทเสนนะครับหนึ่งในทีมผู้ค้นหาผู้สูญหายเปิดเผย
ภายหลังการลาดตระเวนตั้งแต่ช่วงตีห้าบอกว่า
ได้สำรวจตามแนวชายฝั่งพื้นที่ปากน้ำชุมพรจังหวัดชุมพร
ต่อไปถึงอ่าวบ่อทองหลางจังหวัดประจวบคิริขัน
ระยะทาง ห้าสิบ ไมล์ทะเลหรือประมาณ เก้าสิบสอง กิโลเมตร
โดยมีรัศมีในการค้นหาห่างจากชายฝั่งไปประมาณ ห้าถึงสิบ ไมล์ทะเลหรือ สิบแปด กิโลเมตร
จากการสแกนยังไม่พบกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ศูนย์หาย
นอกจากนี้จากการประเมินวัตถุหน้าผิวดินมีแต่สัตว์น้ำ
ไม่มีร่างของมนุษย์ติดอยู่ครับ
เชื่อว่าร่างผู้สูญหายไม่น่าจะจมอยู่ใต้น้ำ
แต่น่าจะถูกพัดพาเข้าตามแนวชายฝั่ง
หรือไม่หากร่างของผู้สูญหายติดอยู่ใต้น้ำจริง
คงจะติดอยู่กับเรือหลวงสุโขทัย
เพราะตามที่สำรวจไม่พบแนวปาการัง
ที่จะเกี่ยวร่างผู้สูญหายเอาไว้ใต้น้ำครับ
สำหรับอุปสรรคสำคัญของการค้นหาผู้สูญหาย
ในทะเลคือคลื่นลมมันแรงครับคุณผู้ชม
วิสัยทัศน์นะฮะโอ้โหทัศนวิสัย
มองยากกว่าน้ำจืดหลายเท่านะครับ
ใต้น้ำเป็นกระแสน้ำซึ่งไม่มีทิศทาง

ทำให้การใช้เครื่องมือรวมถึงการค้นหา

วิเคราะห์ผิวน้ำยาก ถ้าเกิดว่าคลื่นลมมันเรียบสงบเนี่ยเรดาร์เราสามารถที่จะดูแม้กระทั่งศพลอยน้ำเราดูได้เราจับนกได้จับศพลอยน้ำก็จับได้ แต่ว่าถ้าเป็นวิสัยทัศน์แบบนี้ทำทำยากค่อนข้างยาก
ครับยากกว่าหลายเท่าเลยเพราะว่า กระแสน้ำในทะเลมันวนมันวนมันวนแล้วก็ไม่มีทิศทาง นะครับกระแสน้ำมันจะวนและแปรเปลี่ยนตลอด
แล้วก็ขึ้นอยู่กับร่องมรสุมปัจจัยรวม
แล้วก็ผิวน้ำผิวน้ำเป็นเรื่องของลม

มันมีทั้งไปทางเดียวกันและสวนทาง
คือการประเมินค่อนข้างยาก
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตที่ไปพบลอยทะเล
อยู่หนึ่งรายที่สุราธานีคุณผู้ชมฮะ
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเปิดเผยว่า

จากการตรวจสอบคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณแปดวัน

คุณผู้ชมครับผมได้รับรายงานว่าขณะนี้
ญาติของผู้เสียชีวิตได้ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐอยู่
ไทยรัฐทีวีขอส่งกำลังใจทั้งหมดนะครับ
ขอส่งกำลังใจทั้งหมดและความปรารถนาดีและความหวัง
ขอให้ ยี่สิบสาม นายกำลังพล ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นาย
กลับสู่พวกท่านอย่างปลอดภัยครับ
เราก็จะเกาะติดเรื่องนี้แล้วก็จะ
นำเสนอการรายงานในการค้นหาอย่างดีที่สุดเลยนะคะ
เป็นกำลังใจแล้วก็รอคอยไปพร้อมกับทุกท่านด้วยเลยนะคะ
อย่างรายงานที่ได้เจอกันในล่าสุดเนี่ยค่ะ
ก็ปรากฏว่าจากการค้นหาในท้องทะเลเนี่ย
ก็ไปเจอวัตถุหลายอย่างเลยนะคะ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญบนเรือหลวงสุโขทัยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโดมเรด้าหรือว่าแพร่ชูชีพนะคะ
ลอยมาไกลถึงรอยต่ออำเภอละแม่ค่ะ
นี่เป็นภารกิจที่วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ

ไปถึงพื้นที่กองทัพเรือภาคที่สองและสาม

ซึ่งก็เป็นไปตามการคำนวณของกรมอุทธกษาตกองทัพเรือ

ผู้สูญหายอาจจะลอยไปจนถึงจุดนั้นนะคะ
เนื่องจากพบอุปกรณ์ในเรือหลวงสุโขทัย
ลอยไปถึงหลังสวนจังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวนนะคะจังหวัดชุมพร
โดยเช้าวันนี้ประมงอำเภอละแม
จังหวัดชุมพรก็ได้รับแจ้งจากเครือข่ายชาวประมงบอกว่า
พบทุ่นกลมสีขาวขนาดใหญ่น้ำหนักรวมสิบตัน
ลอยอยู่กลางทะเลเขตรอยต่อระหว่างอำเภอละแม่
และอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรห่างจากฝั่งกว่าสิบกิโลเมตรค่ะ
ซึ่งจากภาพถ่ายที่ส่งมาตรวจสอบเนี่ยนะคะ
พบว่าสิ่งนั้นคือโดมเรด้าซึ่งมีระบบสื่อสารและเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างใน
เป็นหัวใจของเรือนะคะโดมนี้จะติดอยู่บนแท่นสูงสุดของเรือรบหลวงสุโขทัย
ที่อับปางแล้วก็มีมูลค่าสูงหลายล้านบาทค่ะ
หลังจากนั้นพอตอนสายค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
ซึ่งเอาเรือยางออกค้นหาผู้สูญหายทางตอนใต้ในเขตอำเภอสวีอำเภอทุ่งตะโก
แล้วก็รอบเกาะทุกเกาะในทะเลชุมพรรวมถึงตรงชายหาด
เป้าหมายที่ได้รับมอบหมายจากศูนย์รักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล
ก็ได้รับรายงานจากชาวประมงค่ะบอกว่าพบแพร่ชูชีพสองแพร่
ห่างจากฝั่งห้าไมล์ทะเลหรือประมาณเก้ากิโลเมตรค่ะ
แล้วพอช่วงบ่ายนะคะอันนี้คือบ่ายของเมื่อวาน
รายงานเข้ามาบอกว่าเขาพบแพร่ชูชีพหนึ่งแพร่
ลอยอยู่กลางทะเลห่างจากฝั่งอำเภอละแม
ราวยี่สิบถึงสามสิบกิโลเมตรแพร่ชูชีพเนี้ยค่ะ
มีชื่อระบุด้วยนะคะว่ารอลอสุโขทัย number three
นี่ค่ะ เขา ถ่ายรูปส่งมานะคะ แล้วมีถุงยาอีกถุงหนึ่ง นี่ฮะนี่ ฮะ ครับ
สภาพเนี่ยฝาหลุดออกจากตัวเครื่องเดี๋ยวต้องรอค่ะ
อีกวันสองวันเรือถึงจะเข้าฝั่งได้
เพราะว่าตอนนี้กำลังทำประมงแล้วก็เก็บกู้เครื่องมือประมงอยู่
แต่เรือลำนี้เขาเก็บสิ่งนี้ได้นะคะ
อีกจุดหนึ่งก็คือกลุ่มกู้ชีพกู้ภัยปะทิว
ซึ่งเอาเจ็ตสกีออกตรวจสอบพื้นที่ชายฝั่ง
กลุ่มนี้สิ่งที่พบก็คือกางเกงวอร์มแบบผ้าร่มสีกรมท่า
กางเกงตัวนี้เป็นผ้าร่มมีแถบสีแดงมีหมวก
อีกจุดหนึ่งที่พบก็คือหมวกคลุมทรงถังสีดำ
มีผ้าปิดกันแดดนะคะถูกคลื่นซัดไปติดชายฝั่ง
ตรงหาดทุ่งซางอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
นี่ก็เป็นอีกสองชิ้นนะคะที่เก็บรวบรวมได้นะคะ
ก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์ต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้บรรยากาศของญาติญาติที่ไปติดตามผู้สูญหายนะครับ
ต่างเฝ้ารอฟังข่าวด้วยความหวัง
ไปดูบรรยากาศที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้ากองทัพเรือนะครับ
ท่าเรือของบริษัทท่าเรือประจวบ
คุณผู้ชมตั้งแต่เช้ามีญาติผู้สูญหายนะครับ

การค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยอย่างต่อเนื่อง

จุดทูปครับแล้วก็เรียกชื่อลูกหลานให้กลับมา
นางสาคอนพุทธดีแม่ของพลทหารสิทธิพงศ์หงทอง
ท่านมาจากกำแพงเพชรเลยนะครับมาติดตามการค้นหา คือเธอเนี่ยพา
นสาวของพลทหารสิทธิพงศ์มาด้วยเพื่อจุดทูปขอเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้การค้นหาผู้สูญหาย
ที่เหลือให้เจอพวกเขาโดยเร็ว
ซึ่งเธอนะครับเฝ้ารอข่าวลูกชายมาสามวันแล้ว
และยังหวังว่าลูกชายจะปลอดภัยเราก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันครับคุณแม่ครับ
สำหรับลูกชายของเธอนะครับเพิ่งจะมาเป็นทหารสังกัดทหารเรือ
มีชื่อไปปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ ก่อนวันเกิดเหตุได้คุยกับลูกชาย
ลูกชายเล่าบอกว่าแม่เดี๋ยวจะได้กลับบ้านสิบห้าวันนะ
ส่วนเรื่องเสื้อชูชีพเธอไม่ติดใจแต่เชื่อว่าหากลูกชาย
ไม่ได้สวมเสื้อชูชีพขณะเกิดเหตุก็น่าจะมีเพื่อนคอยช่วยพยุง
หรืออาจจะได้รับความช่วยเหลือจากทหารเรือที่อยู่บนเรือครับ
จะได้เห็นแล้วก็มาแม่มารอทุกวัน ให้เขาขึ้นมา ครับ อยากให้เขาเห็นน้องนะ อยากให้เขาเห็นน้องขอให้ ขอให้เจ้าหลวงทั้งหลายเปิดทางให้น้องปล่อยน้องขึ้นมากัน
ยังแอบมีหวังเผื่อลูกจะได้ชูชีพ หรือไม่ถ้าไม่ได้ชูชีพ
ก็ถ้า นายที่ยังอยู่กับน้องถ้าได้ชูชีพ
เขาอาจจะแบ่งให้น้องบ้างก็ได้ก็ให้น้องได้เกาะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับ
ที่มาเฝ้ารอปฏิบัติการช่วยเหลือทหารที่ยังสูญหาย
ซึ่งต่างก็ยังมีความหวังครับว่าลูกหลานจะกลับมาอย่างปลอดภัยครับ
จริยศหรือว่าหมอแชมป์ที่ยังศูนย์หายนะครับ
ฟังข่าวลูกชายนะครับหลังจากเดินทางมาจากสัตหีบโดยเฮลิคอปเตอร์
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เบื้องต้นท่านยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดๆครับ